แล้วก็ปล่อยข่าวเรื่องของคุณปอทฤษฎี

นี่เรื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งปลอมอีกแล้วเป็นคนละเจ้ากันด้วย
คนละเจ้านะฮะแต่ปลอมมาเรื่องเดียวกัน

และไทยรัฐทีวีของเราก็เร่งตรวจสอบอย่างหนักนะครับ

อ้างเป็นสำนักข่าวไทยรัฐโผล่มา
คราวนี้ปลอมเป็นชื่อไทยรัฐเหมือนกัน
เป็นรูปเดียวกันกับโปรไฟล์ไทยรัฐจ

แล้วก็ใช้รูปประจำตัวเรียนแบบของจริง

มีผู้กดไลค์เพียงหลักร้อย

ใช่ครับลงอ้างข่าวแบบนี้ครับ
พระเอกปทฤษฎีเสียชีวิตเมื่อวันที่สองมกราคม

โดยมีผู้กดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็น

บางส่วนหลงเชื่อสนิทใจครับ

สร้างเป็นแฟนเพจปลอมไทยรัฐแล้ว
ทำเป็นสำนักข่าวแล้ว ยังจะสร้างครับ

นายแพทย์สอนไทยใจบุญยืน

เหมือนมีแพทย์มาการันตีข่าวอีกมันก็เลย
เชื่อถือขึ้นไปอีก ใช่ เขียนแบบนี้เลยของจริงครับ
ข่าวนี้เรื่องแบบนี้ไม่มีใครเอามาล้อเล่นหรอกครับ
ผมเป็นนักศึกษาฝึกงานที่โรงพยาบาลรามา
แต่ก็งงเหมือนกันครับเห็นทางแพทย์ผู้คุมเคสคุณปอ

แต่โรคนี้เดาอาการไม่ได้เป็นได้ทุกเวลา

พบอะไรพบว่าภาพดังกล่าวถูกใช้ประกอบบทความสิบเรื่องจริงชีวิตนักเรียนแพทย์
ก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์อย่างที่บอกไปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไทยรัฐโดนปลอมนะคะ
มีเพจปลอมใช้ชื่อไทยรัฐเป็นภาษาไทยเนี่ยเอาไปอ้างข่าวคุณปอบอกว่าปอไปสบายแล้ว
ซึ่งล่าสุดเพจดังกล่าวได้ถูกลบออกจากสาระบบแล้ว
ขณะที่เพจปลอมเพจล่าสุดไทยรัฐไม่มี เอช เนี่ย
อยู่ระหว่างการดำเนินการของทีมกฎหมายของไทยรัฐออนไลน์

หลายคนก็แบบเอาชื่อเราไปอ้างเป็นสำนักข่าวน่าเชื่อถืออะไรแบบนี้นะคะ

คุณปอเสียชีวิตแล้วขอใ ห้ไปสบายอะไรต่างๆ เออ
บุ๋มก็มาโพสต์ไอจีเลยบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง

แพทย์แจ้งครอบครัวว่าปอดขวายังติดเชื้อ
ส่งผลให้ปอดขวามีลมรั่วออกอยู่นะครับ

เพื่อทำลายเชื้อนี้ให้หมดไปก่อนและดูอาการอย่างใกล้ชิด
ส่วนตับและไตยังทรงตัวอาการโดยรวม
ผลการรักษามีการตอบสนองไปในแนวทางที่ดีขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอจากแพทย์โรงพยาบาลบรามาแถลงนะครับ
เอาง่ายเราฟังจากคุณหมอโดยตรงดีกว่า
ไม่ต้องไปดูหรอกเพจอะไรที่มันรายงานข่าวปลอมแบบนี้

นะครับหรือไม่ก็ดูในไทยรัฐของเราของจริง
ใช่ดูไทยรัฐทีวีตอนเช้าไงตรวจสอบเช้าข่าวชัดโซเชียลต้องเช็คก่อนแชร์กันด้วย